คุณผู้ชมเขาว่ากันว่าโจรขึ้นบ้านสิบครั้งยังเหลือบ้านให้อยู่

ไฟไหม้บ้านสิบครั้งยังเหลือที่ให้ปลูกบ้านใหม่

แต่ถ้าเล่นการพนันครั้งเดียวอาจจะไม่เหลือสักอย่างเลย

ผู้หญิงคนหนึ่งไปร้องขอความเป็นธรรม

ทั้งลูกทั้งผัว ทั้งลูกทั้งผัวจนฉันแทบจะไม่เหลืออะไร
ไปปราบให้หน่อยบ่อนชื่อว่าบ่อนเจมรุ้ง
ปราบให้หน่อยเถอะก่อนที่ฉันจะไม่เหลืออะไรเลย
ไปดูกันคุณผู้ชมเป็นความทุกข์ของผู้หญิงคนหนึ่ง

นะฮะเลยทำให้ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
นำกำลังบุกบ่อนการพนันชื่อว่าบ่อนเจ๊มรุ้ง
ในพื้นที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกโอ้ยบ่อนใหญ่มาก
ตั้งอยู่ในพื้นที่เกือบสี่ไร่ที่สำคัญเขาบอกว่าเฮ้ย
เคลียร์กับผู้ว่าแล้วตั้งได้ มีมีเส้นมีคนในบ่อน ตายแล้ว
มาบอกผู้หญิงคนนี้ว่าเอ้ยเคลียร์เล่นได้อย่าไปกลัว
อะไรอย่างเงี้นะฮะพอเข้าไปถึงนะฮะโอ้โหข้างในบ้านเนี้ยนะ
ในบ่อนนี้พนักนักพนันกว่าห้าสิบคนจับกลุ่มล้อมวงกัน
กับเจ้าหน้าที่โอ้โหแตกตื่นเหมือนพึ่งแตกรังครับคุณผู้ชม
หลบหนีไม่ได้เพราะทางออกมีทางเดียว
ด้วยความที่เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวทุกคนที่นี่คือเส้นใหญ่ผู้ว่าเคลียร์แล้ว
อย่างนี้ฮะสุดท้ายถูกปิดล้อมจับได้ทั้งหมดนะครับ
จากการตรวจสอบนักพนันมีห้าสิบเจ็ดคนจำนวนนี้มีต่างด้าวสามคน
ลักลอบเล่นการพนันก็จะมีหลายประเภทมีกำถั่วกับไพ่ป๊อกนะฮะ
ก็มีนางการสิริชินโชธธีระนันหรือว่าเจ๊รุ้งเนี่ยนะฮะ
อายุห้าสิบเจ็ดปีรับว่าฉันเป็นเจ้าของบ่อนบ่อนเจรุงนะครับ
ของกลางก็มีเงินสดเป็นปึกเลยอุปกรณ์การเล่นการพนันสมุดบันทึก
สมุดบัญชีต่างต่างมีเงินหมุนเวียนหลักล้านบาทในทุกทุกวันแล้วก็กล้องวงจรปิดนะฮะ
สำหรับการแสดงผลการพนันทุกโต๊ะนะป้องกันการโกงนะครับ
เขาจะคอยรับเห็นไหมครับ แล้วก็แจกไปด้านข้างบ้างเก็บไว้เองด้วย

นะสังเกตคนเล่นทั่วไปเนี่ย การวางเงินการถือเงินเนี่ย
เขาจะเอาไว้กับมือจะวางไว้อย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้คือกระจาด
เงินที่จะมีคนคอยแลกเงินมาให้ตลอด แล้วก็มีการเก็บตลอด
นี่ก็เป็นพฤติกรรมของขบวนการนี้และที่บริเวณหน้าบ้านมีรถยนต์จอดอยู่สามสิบคันครับ
ค่ะเป็นรถไม่ใช่ของรถนักพนันนะรถที่คนเล่นเสียแล้วเอาจำนำกับเจ๊เข้าไว้
ไม่มีเงินเอารถไปเลยให้เจ๊รุ้งไว้เจ๊รุ้งรับจำนำไว้
ก็ยึดทั้งหมดไปส่งปปงจัดการเรื่องของกฎหมายการฟอกเงินต่อไป
สาเหตุที่บ่อนนี้ต้องถูกปราบ ทางด้านของนายรณรงค์ทิพย์สิริเป็นผอศูนย์ปฏิบัติการพิเศษบอกว่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินทางไปร้องกับศูนย์ดำรงธรรมช่วยฉันหน่อยเถอะ
ลูกฉันผัวฉันหลงการพนันที่บ่อนนี้งอมแงม
เนื้อหมดตัวถึงขั้นกับขโมยสร้อยเอาไปจำนำเอาเงินไปเล่น
แถมเจ๊รุ้งยังประกาศด้วยว่าบ่อนจ่ายสวยให้กับผู้ว่านครนายกไปแล้ว
หมาตัวไหนก็ไม่กล้ามาจับ ทางผู้ว่าก็เลยต้องประสานไปให้กับศูนย์ปฏิบัติการพิเศษ ค่ะ
กวาดล้างซะเลยอ้างผู้ว่าดีนักนะฮะ
ขณะที่ภูมิกับโรงพักบ้านนาก็บอกว่าบ่อนนี้นะมันเป็นลักษณะเป็นบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิด
ช่วงต้นปีก็มีการเข้าไปตรวจค้นสามครั้งนะแล้วก็ปีก่อนเนี่ยก็เข้าไปอีกหลายครั้ง
แต่ว่าแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องมีขั้นตอนของการขอหมายสารทำให้บ่อนเขาแบบเขามีสาย
รู้ข่าวก็เลยหลบหนีไปก่อนแต่ครั้งนี้จับได้คาหนังคาเขาทั้งคนเล่นแล้วก็เจ้าของบ่อน
นะครับ การพนันไม่เคยทำให้ใครรวยนะฮะ ใช่ค่ะจาก